มาสลับอารมณ์ที่หน้าจอทีวีฮะข้างหลังนี้
พระมหาเทวีเจ้าเปิดตัวว่าที่ผัวแล้วฮะ
คนละคนกับคราวก่อนที่เราได้นำเสนอไปเหรอคนละคนกัน
รอบนี้ตัวจริงเจ้าหลวงตูนฮะและเตรียมลั่นละคังวิวา
เดือนพฤศจิกายนนี้ฮะโพสต์ภาพเนี้ย
แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าเป็นภาพแต่งงานกันหรือยัง
ยังโชว์ให้ดูถึงความรักอันดูดดื่มดูยังไงดูดดื่ม
ทั้งสองคนนี้น่ารักเหลือเกินฮะนี่คือเจ้าแห่งเมืองทิพย์
แต่ผัวคนนี้หรือว่าที่สามีคนนี้เป็นสามีทิพย์ไหม
ไม่แล้วไม่ใช่การทำคอนเทนต์นะ
ไม่ได้มาเล่นคนนี้ผัวตัวจริง
ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะได้ศักดิ์ศรีของความเป็นผัวแล้ว

กำลังจะลั่นประตูวิวา อวยยศแล้วฮะ เดี๋ยวจะถูกอวยยศ
เป็นเจ้าหลวงตูนหรือตรีพบฮะตูนตรีพบครับ
งานนี้เนี่ยแม่หญิงลีบอกนี่ความน่ารักของคุณตรีภพ
เขาน่ารักมากเขาเป็นคนพูดจาปราศัยน่ารัก

ซื่อสัตว์มากไปไหนมาไหนฮิ้วกระเตงกระเตงกันไปตลอดเวลา
ไม่มีคำว่าบ่นไม่มีคำว่าเบื่อละอาไม่มีเลย
เป็นแบบนี้จริงและเจ้าหลวงตูนว่ายังไง
บอกแม่หญิงลีก็น่ารักมากแม่หญิงลีเนี่ยเป็นคนที่เอาใจเก่ง
เก่งทุกอย่างขนาดเจ้าหลวงตูนเนี่ยคือเป็นชาวบ้านธรรมดา

แม่หญิงลีไม่เคยเขาดังแล้วแม่หญิงลี
ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะในการที่เจอกับเจ้าหลวงตูนตอนแรก
แต่ตอนแรกยังไม่มียศไงเป็นไอ้ตูนธรรมดานี่แหละ
เขาก็ไม่มีแบ่งชนชั้นวังนะยังมาพูดจาประสัยคุยกันดี
ถามอีกทีพูดกันเบาก็พอใครจีบใครก่อนพี่
แม่หญิงลีจีบก่อนแม่หญิงลีจีบพี่ตูนก่อนฮะ
ตูนตีพบก่อนนะครับแต่ก็ยืนยันความรักครั้งนี้
เป็นความรักจริงไม่ใช่เป็นการรักแบบเมืองทิพย์ฮะ

พี่ตูนพูดแล้วพี่ตูนเหมือนจะร้อง นี่เป็นเสียงจากมหาเทวีเจ้าค่ะนี่ค่ะเจ้าหลวง

นะคะอ่าสวัสดีค่ะพี่ตู
นอ่าชื่อเล่นชื่อ อ่าชื่อเล่นชื่อ ชื่อตูนครับ

อ ที่พบคงยอดครับผม โอเค

พี่ตูนนะคะก็คือเจ้าหลวงเจ้าหลวงอะ

พี่ตูน

พี่หญิงลีจะบวชก่อนแต่งไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะหามาได้จะบวชก่อนเบียดหรือเปล่า

ก็ไม่รู้ว่าจะหามาได้จะบวชก่อนเบียดหรือเปล่า

มาได้จะบวชก่อนเบียดหรือเปล่า
ผ่าบองหลามาแล้ว

แต่ระดับใหญ่ทั้งนั้นเลยฮะพจน์อ่าน

นนโยชิอ้ำพัชราภา
ยุ้ยจิรนันเบลล่ารา
นีและถ้าจะให้ดีเนี่ยจะต้อง

จินตลาภูลาภพี่นางสิริพรอำไพพงศ์

แขกที่จะมางานแต่งของแม่หญิงลี

แล้วก็มีอีกหนึ่งภาพเป็นคุณสุภโชคด้วย
คุณสุภโชคตกขบวนเขาไม่เชิญ

เรียบร้อยแล้วนี่คือความน่ารักนะฮะของแม่หญิงลี

เข้าใจว่าบรรดายาวรุ่นทั้งหลายคงจะถูกอกถูกใจกับงานนี้แน่
น่ารักอารมณ์ดีนะคะ